ก็ผสมค่ะก็ก็เหมือนตวงนั่นแหละค่ะ
อาจารย์บอกว่าคลอโรฟอร์มกับกรดซิตริกค่ะบวกกัน
ที่อาจารย์ใช้ก็คือจะ สกัด จะสกัดน้ำมันออกจากรำข้าว
รู้รู้แค่ว่ามันกระเด็นเข้าหน้าแล้วแล้วมันก็แสบ
เพราะว่าลูกแม่บ่ได้เป็นมาแต่มื้อเกิด
คันลูกแม่บ่ไปเฮ็ดงานให้อาจารย์ ลูกแม่ก็บ่เป็น

วันนี้คุยกันในเรื่องของ หญิงสาวคนหนึ่งนะฮะ
ปัจจุบันน้องเนี่ยอายุยี่สิบสี่ยี่สิบห้าปี
แต่ถ้าย้อนไปเมื่อปีสองห้าหกสองยังเป็นนักศึกษาอยู่นะฮะ
เรียนคณะเกษตรศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับ
อุบลราชธานีแต่บ้านน้องอยู่ที่ศรีสะเกดนะครับ
เข้าไปช่วยงานของอาจารย์ที่ทำวิจัยนะครับ
ก็มีการผสมสารเคมีสารเคมีมันเกิดปฏิกิริยา
แล้วมันก็พุ่งขึ้นมาโดนตัวน้องโดนใบหน้าน้อง
และเข้าไปที่ดวงตาข้างซ้ายด้วย
เหตุการณ์ในวันนั้นทำให้ดวงตาของน้อง
จนถึงปัจจุบันนี้ณวันนี้ฮะ มันมองไม่เห็น
คืออาจจะไม่ถึงขั้นบอดสนิทแต่ว่ากระจกตาเนี่ยมันใช้งานไม่ได้
ต้องรอการเปลี่ยนกระจกตาซึ่งไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนได้เมื่อไหร่
แล้วเปลี่ยนแล้วจะหายเป็นปกติหรือไม่
แรกทางอาจารย์ที่เป็นผู้ที่ทำวิจัย
เป็นหัวหน้าโครงการแล้วก็ทางมหาวิทยาลัย
ก็ดูแลช่วยเหลืออย่างดีนะครับในฝั่งของน้องบอกว่า
ปัญหามันเกิดขึ้นเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา อาจารย์แจ้งมาว่า
ที่ช่วยมาเนี่ยตลอดเวลาตั้งแต่เกิดเหตุนะฮะสองสามปีเนี่ย
มันสี่แสนกว่าเกือบห้าแสนละ
จากนี้ไปเนี่ย จะขอ
หยุดการช่วยเหลือ แต่ผมคุยกับอาจารย์ท่านนี้แล้วนะฮะ
อาจารย์ท่านนี้บอกว่าไม่ได้บอกว่าจะหยุดนะ เพียงแต่บอกให้ครอบครัวเนี้ย
ให้น้องเนี่ยอดีตนักศึกษาเนี่ยที่เป็นอดีตลูกศิษย์เนี่ย
ตกลงไปคุยกันมาแล้วแจ้งกลับมาว่าจะให้ช่วย
ต่อไปแบบไหนยังไงเพราะอาจารย์เองก็ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายกับอีกส่วนหนึ่งก็คือ
อาจารย์เองปัจจุบันนี้ ป่วย
เป็นมะเร็งตับ ระยะที่สามอาจารย์
ก็จะแย่เหมือนกันเนี่ยแหละฮะทั้งสองฝ่ายเลยยังไม่ได้คุยกัน
แล้วทางฝั่งของน้อง เขาก็รู้สึกว่าเออจากนี้ไปเนี่ย
เขาจะเอายังไงกับชีวิตดีถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการช่วยเหลือ
เพราะตอนนี้ตาก็ยังมองไม่เห็นวันนี้ น้องกิฟต์นะฮะ
ที่เป็นผู้ที่ประสบเหตุเป็นนักศึกษาคนนั้น
มากับคุณแม่แล้วก็น้าสาว
อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิ และแน่นอนนะครับผมเชิญ
ทนายนิด้าทนายสลัญญาหวังสุขเจริญมาด้วย จะได้ให้ข้อมูล
ให้คำแนะนำให้ความรู้ทางด้านของเรื่องราวที่เกิดขึ้นกันว่า
แง่มุมกฎหมายเนี่ยมันจะไปยังไงต่อได้บ้าง
สวัสดีทั้งสามท่านนะครับสวัสดีทนายนิด้าด้วยนะฮะสวัสดีครับ
โอ้โหคงต้องคุยกันหน่อยนะฮะทนายนิด้าเพราะว่ามันมีแง่มุมจริง
เพื่อท่านผู้ชมที่ฟังอยู่จะได้ความรู้ทางด้านข้อกฎหมายด้วยนะครับ
น้องกิฟต์นะฮะส่วนนี้คือคุณแม่คุณแม่ดอกไม้นะ คุณน้าน้าสาวน้านางนะครับ
น้องกิ๊บปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ค่ะ ค่ะ
น้องเรียนจบมากี่ปีแล้วนะฮะ สองปี สองปีค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือช่วงที่เรียนชั้นปี ปีสาม สามค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นครับน้องกิฟต์ในวันนั้นลองเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือวันศุกร์เนอะทุกทุกศุกร์หนูจะกลับบ้าน แล้วทีนี้เพื่อนโทรมาบอกว่า ครับ
มึง อาจารย์ให้เอางานวิจัยของตัวเองอะไปให้อาจารย์ดู
อาจารย์จะช่วยเช็คให้เพื่อนบอกแบบนี้
บอกว่ากูไม่ไปได้ไหมถึงบ้านแล้ว
อาจารย์ก็เพื่อนก็บอกว่าอาจารย์ให้เอามาดูในวันนี้นะ
หนูก็เลยหนูก็เลยไปบอกแม่ว่า อาจารย์ให้เอาวิจัยไปให้ดู

แล้วทีนี้ก็ให้พ่อไปส่งตอนตีสี่ค่ะ
เพื่อที่จะไปเจออาจารย์ในตอนแปดโมงเก้าโมง
ก็คือหนูนั่งรถจากกันทะลักไปอุบล
ก็คือจากบ้านที่บ้านที่ศรีสะเกดเราก็มาที่มหาวิทยาลัยที่เรียนอยู่ที่อุบลราชธานี
วันนั้นเนี่ยน้องกิฟต์คือสามสิบเอ็ดสิงหาคมใช่ไหมครับ ค่ะ
แล้ววันนั้นก็เลยเข้าไปช่วยงานในห้องปฏิบัติการ ใช่ไหม
ก็คือที่แรกน่ะเพื่อนบอกว่าให้เอาวิจัยไปให้อาจารย์ดู
แล้วทีนี้หนูไม่รู้ว่าต้องไปช่วยวิจัยไปช่วยอาจารย์ทำวิจัยด้วย
แล้วก็เลยก็เลยได้ช่วยเพื่อน
ก็เหมือนเพื่อนบอกว่าเอาวิจัยของตัวเองไปให้อาจารย์ดู

ก็ไปถึงก็ไม่ได้เอาวิจัยให้อาจารย์ดูครับ
ก็เลยได้ช่วยงานอาจารย์ก่อน
หมายถึงอาจารย์อาจารย์ขอให้เราช่วยหรือว่าเพื่อนบอกว่า
ให้ช่วยงานวิจัยอาจารย์ในห้องปฏิบัติการ
ก็คือไปถึงณจุดจุดนั้นแล้ว

คืออาจารย์อยากให้ไปช่วย หนูเลี่ยงมาตลอดอืม
อาจารย์ก็เลยบอกว่าวันนั้นหนูลงมาจากเรียน

ประมาณสี่โมงเกือบห้าโมงอาจารย์ก็ได้เดินผ่านหนู
อาจารย์ก็เลยบอกหนูว่าเธอเนี่ยใช้ไม่ได้เลยนะ

เราเป็นลูกศิษย์เขาเราก็บอกเอ้ามันแย่ขนาดนั้นเลย

อันนี้คืออาจารย์อาจารย์ผู้หญิงหรือผู้ชาย

อาจารย์ผู้หญิงเป็นอาจารย์ที่ดูแลโครงการวิจัยอยู่โครงการหนึ่ง

ก็คือเป็นวิจัยส่วนตัวหนูวิจัยจบหนูอะค่ะ
ก็คืออาจารย์เป็นที่ปรึกษาวิจัยส่วนตัวหนู
ก็เลยเหมือนเหมือนอาจารย์สนิทกับหนูกับเพื่อนอย่างเงี้ย
อาจารย์ก็เลยว่ามาช่วยอาจารย์หน่อยนะอะไรประมาณนี้
คือเอาเป็นว่า ด้วยด้วยการบอกกล่าวของอาจารย์ผู้หญิงท่านนี้
ความจริงน้องเองก็เสาร์อาทิตย์เองก็อยากจะกลับบ้าน

ก็เอาเข้าก็เข้าไปก็ไปเข้าไปในห้องปฏิบัติการ

ตอนเช้าก็ยังปกติค่ะเหมือนเอา เหมือนเอาวิจัยของอาจารย์นะไป
เขาเรียกอะไรอะ ไปตรวจเช็คสีอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แล้วทีนี้ พอ ประมาณสี่โมงห้าโมงที่หนูกลับลงมาจากห้องปฏิบัติการนั้น
ก็เลยเห็นเพื่อนทำ ผสมสารอยู่เพื่อนบอกว่า มึงช่วยช่วยกูหน่อย

อะไรอย่างเงี้ยปวดหัวเวียนหัว
เพื่อนผสมสารจนปวดหัวเวียนหัว ครับ ค่ะ
ก็เลยสงสารเพื่อนก็เลยช่วย
แล้วทีนี้อาจารย์ก็ยืนอยู่แถวนั้นเลยค่ะ
อาจารย์ก็ไม่ได้บอกว่า ระวังหน่อยนะ
มันเป็นสารที่แรงอาจารย์ก็ไม่ได้บอกหนู

แล้วจะมีอาจารย์ผู้ชายอีกท่านหนึ่งเป็นหัวหน้าโครงการ
ใช่ไหมอ่าแต่ว่าอาจารย์ผู้หญิงอะอยู่แถวนั้นอ่า

แล้วมันก็กระเฉาะเข้าตา

เข้าใจคำว่าเฮือกสุดท้ายของชีวิตเป็นยังไง มันแน่นหน้าอกจนหายใจไม่ออกอะค่ะ
ไอ้สารเคมีมันเป็นน้ำน้ำอย่างนี้ใช่ไหมน้องกิฟต์ ใช่
คือระหว่างที่น้องผสมผสมผสมมัน มันมันฟึบขึ้นมาอย่างนี้หรอ
มันเป็นมันเป็นน้ำหรือมันเป็นอะไร เป็นน้ำค่ะคือเทเทใส่กระบอกตวงอะค่ะ
กระบอกใหญ่ไหมครับ กระบอกเล็กเล็กอ่าน้องเทใส่กระบอกตวง เล็กเล็กค่ะ
ค่ะ แล้วมัน พุ่งขึ้นมา หนูหนูจำไม่ได้ว่ามันพุ่งหรือมัน
ยังไงแต่ว่ามันกระเฉาะถึงหน้าหนูแล้วแล้วก็ออกแสบออกร้อนแล้วก็ครับ
หายใจไม่ออกค่ะแน่นหน้าอก หายใจไม่ออกแล้วก็ ที่หนูบอกว่า
คิดถึงเฮือกสุดท้ายของชีวิต ค่ะ แล้วอาจารย์ก็ลากหนูไปห้องน้ำ
เพื่อที่จะเอาน้ำลาดหนูหนูก็เลยหันไปมองกระจกก็เลย
หนูเห็นอะค่ะว่าเหมือนคอนแท็กเลนหลุดออกมาเลย อื หนูใส่คอนแทคเลนส์หรือเปล่า
ไม่ได้ใส่ค่ะ เพราะฉะนั้นที่ เห็นมันหลุดออกมามันเหมือนคอนแทคเลน
ค่ะ น่าจะเป็นกระจกตาค่ะ มันคือ กระจกตาข้างซ้ายของน้อง
มันมันหลุดอยู่ตรงไหนฮะ หนูหลับตาแล้วมันหลุดอยู่ตรง
หางตาค่ะเหรอค่ะหลุดออกมาเลยแล้วแล้วหนูก็หลับตา
แล้วอาจารย์ก็ลากหนูไปในห้องน้ำเพื่อที่จะเอาน้ำลาดหนู อืม
แล้วก็พอเอาน้ำลาดเสร็จ ก็นำหนูส่งโรงพยาบาล ครับ
แล้วกระจกตานั้นนะครับยังน้องน้องยังเจออยู่ไหมคือ ไม่เจอแล้วค่ะ
เพราะเหตุการณ์มันชุลมุนวุ่นวาย นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะครับ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองห้าหกสอง
หลังจากนั้นก็มีการพาน้องไปสู่โรงพยาบาล แจ้งคุณแม่ใช่ไหมครับ
ทางมหาวิทยาลัยก็แจ้งคุณแม่ อาจารย์ผู้หญิงอะค่ะแจ้ง
อ่าก็โทรมาแจ้ง น้องไปโรงพยาบาลอยู่สองแห่งนะครับ
แต่สุดท้ายอาการไม่ดีขึ้น คุณแม่คุณพ่อหรือว่าน้าสาวด้วย ใช่ค่ะ
หรือว่าน้องกิฟต์เองด้วยก็เลยคุยกันว่า คุยกับญาตินะคะ
คุยกับญาติ ว่าต้องมาที่กรุงเทพดีกว่า ใช่ค่ะปรึกษากับญาติ ใช่ค่ะ
ก็เลยมารักษาต่อที่โรงพยาบาล ที่แรกเข้าโรงพยาบาลประสาทค่ะ
แล้วเขาส่งเข้าโรงพยาบาลลามาครับก็เลยรักษาที่โรงพยาบาลลงมามาตลอดนะคะ
อืมซึ่งการรักษามาตลอดที่โรงพยาบาลรามาธิบดีในกรุงเทพเนี่ยนะฮะ
คุณหมอแจ้งว่ายังไงน้องกิฟต์ อาการของเราล่าสุดในขณะนี้
ก็คือรอเปลี่ยนกระจกตาค่ะ แล้วก็ ไม่รู้ว่ากระจกตาที่เปลี่ยน
เอามาเปลี่ยนนั้น เซลล์เราจะรับของที่เอามาใส่ไหม
ก็คือไม่รู้ว่าเซลล์มันจะรับไหมถ้าไม่รับก็ต้องเอาออก
แล้วก็ รอเปลี่ยนใหม่ค่ะจนกว่าเซลล์มันจะรับ
ตอนนี้น้องกิฟต์ต้องต้องใส่แว่นกรองแสงนะครับทุกผู้ชมครับ
คือตาข้างซ้ายเนี่ยน้อง คือ แหมพี่ขออนุญาตได้ไหมน้องกิฟต์
ถ้าเกิดจะขอดูสักนิดนึงได้ไหมฮะ ได้ค่ะ
เผื่อให้ท่านผู้ชมเห็นว่า คือที่น้องเขาเขารู้สึกว่า มันเป็นความทุกข์
นี่มันคือสิ่งของชีวิตคือมันจะเป็นฝ้าไปอย่างนี้เลยนะฮะ
ข้างซ้ายนะฮะจะมองจะตาตาดำจะมองเห็นไม่ชัดแล้วใส่ได้แล้วครับน้องกิฟต์
คืออยากอยากให้ท่านผู้ชมเห็นหรือว่าทนายนิด้าเห็นว่าคือตอนนี้น้องเขาถ้าถ้าถามว่าน้องกิฟต์มองเห็นไหมเนี่ย
กิฟจะมองไม่เห็นตาข้างซ้าย ถ้าหลับตาข้างขวา น้องจะ ไม่เห็นอะไรเลยนะฮะ
นอกจากเป็นวัตถุที่เหมือนเคลื่อนไหว พุ่งไปพุ่งมา แบบนั้น
ตลอดระยะเวลาของการรักษาที่ผ่านมาตั้งแต่ปีหกสองมาถึงปลายปีสองห้า
อาจารย์ผู้ชายที่เป็นหัวหน้าโครงการและอาจารย์ผู้หญิง
โดยเฉพาะอาจารย์ผู้ใช้เป็นหัวหน้าโครงการ ก็ช่วยเหลือมาตลอด

ค่าเดินทางค่ารักษาการไปรักษาในที่ต่างทั้งในพื้นที่หรือว่ามาที่กรุงเทพ
จนกระทั่งปลายปีที่ผ่านมา ใช่ค่ะมันเกิดอะไรขึ้นครับคุณแม่ คือ คืออาจารย์เขาอยากจะ
คืออาจารย์อยากจะให้ใช้สิทธิ์สามสิบบาทนะคะ

ก็แม่บอกเล่าได้ป่ะคะ แม่พูดเล่าได้ป่ะคะ พูด
ได้ครับได้ครับ ได้ครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย แม่เว้าไทยบ่เป็น
แต่ผมก็ไม่ใช่ลูกอีสานนะแต่ว่าพอจะฟังออกเดี๋ยวเผื่อให้คุณน้าช่วยด้วย

ก็บอกกับเพิ่นก็ซอยมาเทื่อสุดท้ายก็สามพันกว่าบาทค่ะก็ส่ง ให้เพิ่นส่งเรื่องอันนี้ว่า
ส่งอันใบนัดให้เพิ่นเพิ่นก็บอกว่าอัน อยากให้แม่ใส่สามสิบบาทนะคะ
เอาใหม่ทวน คืออาจารย์เนี่ยช่วยมาล่าสุดเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
สามพันกว่าบาท แล้วก็แจ้งกับคุณแม่ว่า ใช่ค่ะ
ใช้สิทธิ์บัตรทองได้ไหม ใช้สิทธิ์สามสิบบาทรักษาทุกโรคได้ไหม ใช่ค่ะ
ก็คือส่งบิลที่ที่แม่จ่ายเงินสดไปจ่ายเงินสดจากรามาไปก็ส่งบิลให้เพิ่น
อืมเพิ่นก็บอกว่าให้ได้นอกเหนือนอกจากสามสิบบาทเพิ่นว่าจั่งซี้
คือคือตอนที่แม่ให้ไปนั่นก็คือบินเงินสดที่แม่จ่ายเอง
คืออาจารย์มองว่าอาจารย์ คืออาจารย์ถามว่าทำไมถึงไม่ใช้สิบสามสิบบาท
ทำไมถึงไปเข้าสิทธิ์แบบรักษาเงินสดด้วยเงินสด
ก็เหมือนกับเพิ่นก็ก็เว้ามาตลอดค่ะว่าอยากให้ใส่สามสิบบาทให้ขอใบส่งตัวไปจั่งซั้น
อาจารย์ก็พูดมาตลอด ใช่ค่ะแต่ว่าแม่ก็ไม่ยอมใช้สามสิบบาท
ว่าง่ายซะย่านบ่ได้ยาดีย่านลูกแม่บ่หายนะคะ
ว่าลูกจะไม่ได้ยาดีดีใช่ค่ะจะไม่ได้รับการรักษาที่เต็มที่
ทนายนิด้าครับความจริงแล้วเป็นเป็นสิทธิ์ของคนเจ็บไหม
สมมุติถ้าพูดในแง่โดยทั่วไปนะว่าสมมุติมีใครมาทำให้เราเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอะไรขึ้นค่ะ
เรามีสิทธิ์ไหมว่าเราจะเข้าโรงพยาบาลแบบไหนรักษาด้วยสิทธิ์แบบไหนอะไรยังไง
จริงเป็นสิทธิ์นะคะที่สมมุติว่ามีใครมาทำละเมิดกับเรา
แล้วก็เราต้องรักษาพยาบาลเนี่ยมันเป็นเนื้อตัวร่างกายของเรา
เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกในสถานที่ที่เราไว้ใจที่สุด
คิดว่าเป็นมาตรฐานที่ดีที่สุดสำหรับเราอะนะคะ
แล้วก็คนที่มาทำละเมิดหรือก่อให้เกิดเหตุดังกล่าวกับเราก็จำเป็นที่จะต้อง
รับผิดชอบในส่วนตรงนั้นแต่ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่า
เราจะเลือกอะไรก็ได้แบบเกินตัวเกินความจำเป็นเกินอะไรแบบนั้น
แต่ว่าทีนี้ถ้าเราพูดเดี๋ยวมันก็จะกระทบหลายอย่างว่า
มาตรฐานของการรักษาสามสิบบาทเนี่ยมันก็ได้ตามสภาพของมันน่ะนะ
เราก็ต้องพูดกันตามความจริงถูกต้องไหมคะ
มันเกินที่ว่าไอ้มาตรฐานของการรักษาสามสิบบาทเนี่ย
มันจะดูแลเราได้ให้หายดีได้เราก็มีสิทธิ์เลือกในสิ่งที่ดีกว่า
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเอ่อไม่ได้หมายความว่าเราจะเลือกในมาตรในมาตรฐานเดียวกันเนี่ย
สมมุติว่าเราหามาตรฐานตรงนี้เราเราศึกษาหาข้อมูลแล้วว่า
มาตรฐานแบบนี้ดีที่เรายอมรับได้ ราคาเท่านี้เราก็ควรที่จะเลือกในราคาที่
ที่มันพอประมาณไม่ได้หมายความว่ามาตรฐานเดียวกันอาจจะมีอยู่ สี่ห้า โรงพยาบาลรักษาเหมือนกันหมดทุกอย่างเลย
แต่เราจิ้มอันที่แพงสุดอันนี้ก็อาจจะไม่ถูกต้องอะไรประมาณอย่างนี้
เท่าไหร่เขาก็อาจจะต้องรับผิดชอบ
ซึ่งทางคุณแม่เนี่ยก็อธิบายว่าก็เพราะว่ากลัวว่าลูกสาวเดี๋ยวไม่ได้ยาดีเดี๋ยวไม่หาย
ลูกสาวทั้งคนอายุ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเอาเกิดตาบอดข้างซ้ายขึ้นมาทุกวันนี้ก็คือมองไม่เห็นรอเปลี่ยนกระจกตาอยู่ใช่ไหมฮะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวสักครู่กลับมาเนี่ยคือผมได้คุยกับอาจารย์ที่เป็นหัวหน้าโครงการนะฮะ
ถ้าอาจารย์อยากจะคุยด้วยกันเนี่ยอาจารย์รับโทรศัพท์ได้เลยนะฮะ
เดี๋ยวทีมงานเราโทรหานะครับแต่อาจารย์บอกว่ายินดีให้ผมเนี่ย
เอาข้อมูลที่คุยกับอาจารย์เนี่ยมาบอกในอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน

กิฟต์บอกว่าความฝันว่าเรียนจบปริญญาตรีจะไปเป็นครู
ปัจจุบันนี้ทำใบขับขี่เขายังไม่ให้ทำเลยใช่ไหม

ท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะเรื่องราวของน้องกิฟต์นะครับ

ไปช่วยเหลืองานของอาจารย์ในห้องปฏิบัติการ
แล้วสารเคมีเนี่ยมันพุ่งขึ้นมา
โดน ร่างกายโดนโดยเฉพาะดวงตาเนี่ยตอนเนี้ย
รอการผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตาอยู่นะฮะ
คือที่โรงพยาบาลรามาที่น้องไปรักษาหลังจากที่ตาเนี่ยมองไม่เห็น
โรงพยาบาลรามาบอกว่ามีปัญหาที่กระจกตาใช่ไหมฮะ
เมื่อสักครู่ทางโรงพยาบาลแจ้งมาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ผ่าตัดแล้วใช่ไหม
หลังจากเราเกิดเหตุตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ
ชีวิตมันมันเปลี่ยนไปเลยไหมหน้ามือไปหลังมือเลยไหมครับ
ค่ะ หนูไม่อยากคุยกับใครหนูอยากอยู่คนเดียว
ก็คือความฝันที่ฝันไว้ก็คือมันมองไม่เห็นเลยค่ะ
น้องเคยฝันอยากเป็นคุณครู ค่ะ
คือพอเกิดเหตุตอนเกิดเหตุน้องอยู่ปีสามใช่ไหมครับ ค่ะ
ก็ก็เรียนจนจบปีสี่ จบปีสี่หนูก็คิดว่าหนูจะไปต่อ
อีกหนึ่งปีเพื่อที่จะได้เป็นที่ที่จะได้เรียนต่อเป็นครูอะค่ะ ครับ
คือในระหว่างที่น้องใช้ชีวิตในการเรียนอยู่ต่อมาเนี่ยน้องก็ก็เรียนท่ามกลางตาซ้าย
มองไม่เห็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ค่ะก็คือถือกระปุกยาไปหยอดทุกชั่วโมง
เซรั่มอะค่ะ เพราะคุณหมอบอกว่าต้องหยอด ใช่ค่ะทุกชั่วโมงค่ะ
แล้วอ่านหนังสืออะไรมองเห็นเหรอเรียนหนังสือดูจอดูกระดานดูอะไร
ก็เพื่อนช่วยค่ะ เพื่อนอีกกลุ่มช่วย บางทีงานอย่างเงี้ย
มีเพื่อนมีน้องที่ช่วยค่ะ
ตอนนี้เรียนจบแล้ว ค่ะ
แต่ถ้าไปสมัครงานราชการสมัครงาน เป็นครูอะไรต่างเนี่ย
ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะรับเราหรือเปล่า ใช่ใช่ค่ะ
ไปสอบใบขับขี่ไม่ได้เหรอฮะ ใช่
เพราะนี่เป็นกฎของขนส่งทางบกอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ส่วนเรื่องการรักษาในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับคือทางอาจารย์หัวหน้าโครงการก็ทำเรื่องถึงมหาวิทยาลัยที่น้องเรียนอยู่นะครับ
แล้วก็มีใบบันทึกระหว่างอาจารย์ที่แจ้งไปยังมหาวิทยาลัยนะฮะ
บอกว่าจะรับผิดชอบจนกว่าจะหายเป็นปกติ ที่คุณแม่บอก ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็มีการแจ้งเพิ่มเติมอีกหนึ่งฉบับเรื่องอาการของน้องที่ตอนแรกเข้าไปโรงพยาบาลสองแห่งแล้วมันไม่ดีขึ้น
ต้องไปต่อที่โรงพยาบาล รามาธิบดีเกี่ยวกับเรื่องของกระจกตาซึ่งตอนนี้กำลังรออยู่
ตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปีหกสองเรื่อยมาตั้งแต่เกิดเหตุจนมาถึง ปีหกห้าช่วงปลายปี
อาจารย์เจ้าของโครงการที่เป็นอาจารย์ผู้ชายก็ช่วยเหลือมาตลอดใช่ไหมครับคุณแม่ อันนี้คุณแม่ยอมรับว่าอาจารย์ก็ไม่ได้ทอดทิ้ง
ไม่ทอดทิ้งค่ะแต่ว่าแกช่วยคือไปครั้งละสี่พันนะคะให้แค่ให้เมื่อก่อนตอนแรกแรกก็ให้เทือละสองสองหมื่น
เพราะว่าน้องต้องไปทุกอาทิตย์บางเทื่อก็ได้นอนอยู่พี่ได้เมารถมา
ว่าแม่บ่ทันรู้จักทางมาเพราะว่าแม่บ่เคยมา

อย่างน้อยก็ต้องเดือนละครั้งก็มีช่วงหลัง
แต่อาจารย์เองก็จากสองหมื่นหมื่นห้าจนสุดท้ายปลายปีที่ผ่านมามาเหลือสามสี่พันต่อเดือน
ครั้งสุดท้ายสามพัน สามพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบกว่าบาท เจ็ด ร้อยเก้า แล้วเราเดินทางแต่ละครั้งเราต้องใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ฮะ
ก็ประมาณเฉพาะค่ารถก็ประมาณสามพัน
มากันสองคนแม่ลูก เพราะคุณพ่อต้อง ใช่ค่ะ อยู่บ้านมีน้องด้วยค่ะ ค่ะ ทำสวนทำไร่ดูแลน้อง
มันก็ไม่พอ ก็ไม่พอค่ะทีนี้สุดท้ายเนี่ยไอ้ที่ว่า ตอนหลังสุดนะฮะเที่ยวหลังสุดเนี่ยคือยังไง
ที่ที่อาจารย์ท่านบอกว่า โอ้โหนี่ช่วยมาดูรวมแล้วเนี่ยมันก็สี่แสนเก้าแล้วนะ
ตั้งแต่เกิดเหตุจนมาถึงช่วงหลังสุดเนี่ย มันมันยังไงฮะมีมีใครเล่าให้ฟังได้บ้าง
ก็คือ มีตัวแทนของอาจารย์นะคะเป็นคนกลางเขาบอกว่าเขาเป็นน้องสาวของอาจารย์
ของโครงการเนี้ยแล้วก็บอกว่าอาจารย์ก็ได้ช่วยมาระยะหนึ่งแล้ว
ก็เป็นเงินยอดรวมก็ประมาณเยอะอยู่แล้วทีนี้พอ เขาก็คร่าวว่า
อยากจะขอยุติแล้วประมาณเนี้ยค่ะอยากจะขอยุติการช่วยเหลือน้องแล้ว
ก็คิดซะว่าเราเป็นเวรเป็นกรรมได้มาเจอกัน
อันนี้หมายถึงว่า ใครได้ยินใครได้ยิน ใครได้ยินใครพูด
ได้ยินเป็นโทรศัพท์อะค่ะแล้วก็พอดีว่าแม่น้องอัดคลิปไว้แล้วก็ส่งมาให้ฟัง
อ๋อเลยคุณแม่เขาคุยกับคุณแม่เหรอฮะ
เขาบอกว่าก็ช่วยมาพอสมควรแล้วก็อยากยุติการช่วยเหลือ
คือคือแม่ก็อัดตอนโทรตอนคุยกันแม่แม่ก็อัดเสียงไว้อะค่ะ
ก็ขอบันทึกไว้ว่าเออนี่นะคือการพูดคุยคือเรายังไม่ได้เจอกันสักที
การไกลเกลี่ยก็ยังไม่เคยเกิดขึ้นอืม
แล้วทีนี้ก็คือว่าก็ลองอัดคลิปดูเวลาเขาโทรมาหาเราเขาพูดยังไงมั่ง
เผื่อว่าเราจะมีเขาสื่อสารมายังไงอยากฟังด้วย
พอดีพอดีว่าพี่สาวโทรมาก็ไม่ค่อยบอกแจ้งอะไรสื่อสารไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
ก็เลยบอกว่าอยากให้อัดคลิปไว้มั่งแล้ว
แล้วน้องกิฟต์ได้ได้ถามกลับไปยังอาจารย์ไหมครับว่ามันมันอย่างนี้จริงเหรอหรือว่าสื่อสารกันผิดพลาดหรือเปล่าหรือยังไง
หรือว่า อาจารย์ก็จะยุติการช่วยเหลือเราแล้วเขาบอกเขาช่วยมาพอสมควรแล้ว
ก็คลิปเสียงอันนั้นก็ยังมีอยู่นะคะ
ไม่แต่ว่าได้ถามกลับไปไหมฮะได้ได้ได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งไหม ก็บางทีอะ
แม่ก็ถามว่าอันสิคุยได้เมื่อใด
ว่าสิคุยมื้อใด น้องกิ๊บพอพอพอได้รับการแจ้งเรื่องอย่างนี้เรารู้สึกยังไงครับ
เหมือนถูกทิ้งไว้กลางทะเล มันเคว้งคว้าง

เพราะไปแต่ละครั้งมันต้องใช้ค่าใช้จ่ายทั้งนั้น
ค่ะ แม่ก็คือ เอาตังค์ส่วนตัว
ก็คือจ่ายเพิ่มเท่าไรแม่ก็ต้องจ่ายค่ะ
บางทีค่ายาก็ ห้าหกพัน ไม่รวมกับที่อาจารย์โอนให้นะคะ
แค่ค่ารถก็สามพันกว่าแล้ว

ซึ่งรายได้มันไม่พอแน่
ค่ะแม่ก็ต้องหยิบยืมเหมือนเดิม
ก็คือรักษาหนูมาเนี่ยแม่ได้ขาย

เพราะว่าไอ้ตัวเลขที่ว่าเขาบอกช่วยมาสี่แสนเก้ามันเป็นทยอยทยอย

น้องกิฟต์เองก็ มี คุณครูแถวบ้านที่เขาเห็นใจก็ ให้ไปช่วยสอนที่โรงเรียน

ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าถ้าเขาหมดเรื่องของครูอัตราจ้างเรื่องสัญญาตรงนั้นหกเดือนใช่ไหมสัญญา

เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเหมือนเคว้งคว้างอยู่กลางทะเล

ในเรื่องของการเรื่องความเสียหายใช่ไหมคะ

โอเคก็จะมีในส่วนของอาจารย์ที่เป็นหัวหน้าโครงการใช่ไหมคะ
ที่ให้ความรับผิดชอบแต่ไม่ได้มีใครพูดถึงเรื่องของทางมหาวิทยาลัยเลย

เท่าที่ฟัง นิด้ามองว่ามันเป็นการเข้าข่ายของการทำละเมิดในทางแพ่งก่อน
เพราะว่าเท่าที่เท่าที่น้องเล่าให้ฟังเนี่ย
สารเคมีครับแล้วบอกว่าพอมันกระเด็นเข้าตาแล้วทำให้น้องรู้สึกไปถึงอาการเหมือนเฮือกสุดสุดท้ายเลย
แปลว่าสิ่งของนี้มันเป็นสิ่งของที่มันมีอันตรายมาก
ทำให้สาหัสได้เลย ดังนั้นเนี่ยอาจารย์เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถอยู่แล้วเข้าใจอยู่แล้ว
สิ่งที่จะต้องทำเป็นหน้าที่ของอาจารย์เลยคือจะต้องจัดอุปกรณ์ป้องกัน

ต้องค่ะไม่ใช่ไม่มีเซฟตี้อะไรให้เขาอาจจะต้องมีแว่นตาที่กันกระเด็นเข้า
หรือหากสมมุติว่าสิ่งของชนิดนั้นทำให้เมื่อถูกผิวหนังสัมผัสผิวหนังแสบร้อนหรือมีอาการหรืออะไรต่างๆ
จะต้องมีอุปกรณ์ป้องกันให้กับเด็กนักศึกษา
ทีนี้ที่ฟังเนี่ยไม่ได้มีถูกต้องไหมคะ
น้องกิฟต์ก็ไม่ได้ใส่แว่นอยู่แล้วโดยปกติ ค่ะ
พอไม่ได้มีแล้วอาจารย์ไม่ได้จัดให้เนี่ยก็เข้าข่ายเป็นการเป็นเป็นความประมาทได้
ในทางแพ่งก็ถือว่าเป็นการละเมิด
ทีนี้พอเป็นการละเมิดแล้วของอาจารย์ที่เป็นคนสั่งให้ทำเนี่ยนะคะ
นายจ้างมหาวิทยาลัยในฐานะนายจ้างนะคะจำเป็นที่ต้องร่วมรับผิดในความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วย
เรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้ว
คนที่จะต้องออกมารับผิดชอบด้วยก็คือทางมหาวิทยาลัยนะคะ
เท่าที่ฟังในตอนนี้เนี่ยที่ ก็พยายามพูดแบบเป็นกลางที่สุด
เท่าที่ฟังแล้วตัวอาจารย์ก็ดูที่จะให้ความรับผิดชอบในระดับที่
เราเราไม่รู้ว่ามันมันเขาได้มากกว่านี้ไหมหรือน้อยกว่านี้หรืออะไรยังไง
อันนี้นิด้าไม่ได้ทราบข้อเท็จจริงในตรงนั้นแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะคุยกันต่อ ไป อืม
แต่ทีเนี้ย ทางทางมหาวิทยาลัยได้ได้ช่วยเหลือด้วย

อาจารย์ท่านหนึ่ง ค่ะอาจารย์โครงการ ค่ะ
เคยเคยโทรมาคุยกับแม่ว่าจะขอเอาบินไปเบิกเงินส่วนนั้นมา
แต่ว่าจะเอาไว้กับอาจารย์เพื่อที่จะให้น้องมาหาหมอแต่ละครั้ง
คือแม่ไม่สะดวกที่จะให้บินไปก็เลยไม่ได้ให้แกไปค่ะ
คืออาจารย์อาจารย์หัวหน้าโครงการบอกว่าทางมหาวิทยาลัยเนี่ย
แจ้งแล้วว่าเดี๋ยวจะช่วยได้สองแสนแต่ ต้องเอาบิลค่ารักษามาเบิกนะ ใช่ค่ะ
ซึ่งคุณแม่ยังไม่ได้ให้บินไปใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอพักครู่เดียวครับทนายนิด้านะครับ
คุณแม่ด้วยน้องกิฟต์คุณนาด้วยนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเพราะว่า
ผมคุยกับอาจารย์อาจารย์หัวหน้าโครงการ อาจารย์บอกว่า ไม่ขอออก ให้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการก็แล้วกัน
แต่ข้อมูลต่างเนี่ยคุยกับผมแล้วเดี๋ยวผม จะสื่อสารให้นะฮะ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันตรงไม่ตรงกันอย่างไรอีกสักครู่กลับมาครับอีกสักครู่กลับมา
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับ
อาจารย์หัวหน้าโครงการที่ผมได้คุยด้วยนะครับ อาจารย์บอกกับผมว่าอย่างนี้นะฮะ
เผื่อทางน้องกิฟต์คุณแม่คุณน้าทนายนิด้าได้ฟังด้วยกันนะครับ
อาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่ได้ปฏิเสธนะว่าจะหยุดแล้วไม่ช่วยแล้ว
แต่ได้แจ้งมาเมื่อพฤศจิกายนหกห้าปลายปีที่ผ่านมา
ตอนที่โอนเงินครั้งสุดท้ายมาช่วยเหลือค่าเดินทางสามสี่พันบาทเนี่ย
ว่าอาจารย์เองก็ไม่ไหวแล้วช่วยมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
รวมเงินก็สี่แสนเก้า แล้วใบส่งใบเสร็จ
ที่ชัดเจนเนี่ยมันก็ยังได้มาไม่ครบทั้งหมดแต่ไม่เป็นไรอาจารย์ไม่ได้ติดใจ
เพียงแต่ว่าจากนี้ไปเนี่ยตัวอาจารย์เองเนี่ย อาจารย์บอกว่าอาจารย์ก็ป่วยนะ
ตอนนี้ เป็นมะเร็ง ตับนะฮะ เป็นมะเร็งตับระยะที่สามแล้วอาจารย์บอกนะฮะ
ก็เลยอยากจะให้ทางฝั่งของน้องกิฟต์ แล้วก็คุณแม่เนี่ย ไปคุยไปตกลงกันมา
เกี่ยวกับแนวทางการช่วยเหลือ เป็นมะเร็งระยะที่สามนะ
ผมไม่แน่ใจว่าตับหรือเปล่าถ้าผมฟังไม่ผิดนะ
ให้ไปคุยกันมาว่า แนวทางการช่วยเหลือสุดท้ายเนี่ยต้องการเท่าไหร่แบบไหนอะไรยังไง
เพราะอาจารย์เองก็ช่วยไม่ไหวแล้วตัวเองก็แย่เหมือนกันนะครับ
แล้วทางฝั่งคุณแม่กับน้องกิฟต์นั่นแหละที่หายไปเลยตั้งแต่พฤศจิกายนหกห้า
จนกระทั่งอยู่ดีเนี่ยเป็นข่าวขึ้นมา ขอยืนยันว่า ไม่ได้ว่าโอ้โห ปล่อยปละละเลย
ว่าจะไม่ช่วยแล้วหรือว่าจะทอดทิ้งอ้าวอันนี้คือในมุมที่อาจารย์เขา
เขาอยากจะสื่อสารผ่านมาตรงนี้นะฮะ ทีนี้ทนายนิด้าครับคือทั้งสองฝั่งเนี่ย ค่ะ
เขาบอก ถ้าได้ฟังที่คุณแม่กับน้องกิฟต์บอกเองก็ก็อยากจะคุยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ คือแม่ก็ติดต่อกับคนผ่านคนกลางที่ที่ที่เขาอ้างว่าเป็นน้องอาจารย์อะ
แม่ก็บอกว่าวันไหนเขาจะว่างมาคุยแต่ก็ไม่มีการติดต่อกลับมาตั้งแต่วันนั้นนะคะ
ตอนที่เกิดเหตุไม่ได้แจ้งความใช่ไหมฮะ ไม่ค่ะเพราะว่าก็มีหนังสือว่า
แกจะยอมรับ รักษาน้องจนกว่าจะหาย เป็นเป็นบันทึกที่อาจารย์กับมหาวิทยาลัย
เขาแจ้งเรื่องระหว่างกันระหว่างหัวหน้าโครงการ
เกิดอาการบาดเจ็บระหว่างปฏิบัติงานในห้องปฏิบัติการ
ซึ่งเดี๋ยวจะรับผิดชอบดูแลจนกว่าจะหายเป็นปกติ

คือแกก็เอาหนังสือมามาให้แม่ถึงบ้าน

มีหนังสือมาแม่ก็เออเพิ่นคือสิรับผิดชอบแม่ก็เลยว่าบ่แจ้งความ
ก็บอกว่าเพิ่นเลี้ยงลูกคนเดียวแม่ก็เลยตนเพิ่นแม่ก็เลยบอกบอกคือสิคือลูกแม่หิวลูกเพิ่นก็หิวแม่ก็คือจังซี่คันเพิ่นเป็นหยังไปไผสิเลี้ยงลูกเพิ่นแม่คิดแนวนี้ แม่ก็เลยบ่แจ้งความ
คือยังไงนะคุณน้า เขาบอกว่าอาจารย์เนี่ยเจ้าของโครงการแกเลี้ยงลูกคนเดียวแกเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว
แล้วทีนี้แม่ก็นึกถึงหลักมนุษยธรรมว่า
ถ้าเกิดว่าเอาเงินมาช่วยลูกเราหมดแล้วลูกเขาจะกินอะไร

คือคันสิเอาเรื่องเพิ่นนั่นลูกเพิ่นสิอยู่จั่งใดไผสิหาเลี้ยงลูกเพิ่น

แม่ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่ามีเรื่องมีความกันเกิดขึ้นมาเกิดเขาติดคุกหรือว่าอะไรยังไง
แล้วลูกคนที่อยู่ข้างหลังเขาลูกจะไป
ใครสิเลี้ยงให้เพื่อนแม่ก็คือจังสัน
คิดพ้อลูกแม่นำคิดพ้อลูกเพื่อนนำแม่ก็เลยไปแจ้งความ
แต่ที่แนะนำก็คือว่าแจ้งความไว้ก่อนเพื่อเผื่อว่า
มีคนบอกแต่ว่าแม่ก็บ่แจ้ง
แต่แม่เขาไม่อยากแจ้งเขาก็ให้เหตุผลนี้แหละมา
แล้วแม่ก็คือว่าเรามีความห่วงใยก็จริงแต่คือ
หลักคืออยู่กับผู้ปกครองเขาค่ะอันนี้ก็คือ
สุดท้ายแล้วทางออกที่มันมันควรจะออกมาควรจะเป็นยังไงฮะทนายนิด้า

เพราะว่าเผื่อประชาชนฟังอยู่จะได้เข้าใจไปด้วย
ในกรณีอย่างนี้นะคะนิด้าไม่ได้บอกว่ากรณีอย่างนี้
ถือว่าเป็นการกระทำความผิดอาญาที่ทำให้บาดเจ็บสาหัสไหม
แต่ว่าถามว่าในเบื้องต้นเนี่ยถ้าเรามองว่ามันใช่
เราสามารถไปตั้งเรื่องได้นะคะสุดท้ายแล้วศาลก็เป็นผู้พิพากษาว่า
มันเป็นความผิดอาญาหรือไม่แต่แน่แน่แหละการกระทำเนี่ย
สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้เราสูญเสียดวงตา
แล้วก็อาจจะถาวรได้ก็เข้าข่ายในเรื่องของการบาดเจ็บสาหัส
ทีนี้เขาก็มีหน้าที่ในการพิสูจน์ว่ามันเป็นความประมาทของเขาไหม

ทีนี้นะวันนี้ที่เรามาพูดกันบอกว่าเราก็ไม่ได้ไปแจ้งความ
ประชาชนฟังอยู่อาจจะเข้าใจว่าไม่แจ้งไม่ได้แล้ว
ในส่วนของคดีอาญาถ้าสมมุติว่ามันเป็นเรื่องของประมาทบาดเจ็บสาหัส
มันยังสามารถแจ้งความได้อยู่อายุความสิบปี
จริงถ้าหากสมมุติว่าหลายคนฟังอยู่แล้วมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
ผ่านมาปีสองปีสามปีสี่ปีแล้วเรารู้สึกว่า
เราไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือเรายังต้องการเรียกร้องอยู่เรายังสามารถไปแจ้งได้

ยังสามารถแจ้งได้อยู่ในอายุความค่ะ
แต่ทีนี้อย่างไรก็ตามเท่าที่ฟังดูเนี่ย
ทางอาจารย์ก็มีก็มีแนวทางที่อยากจะคุยอยากจะเจรจา

ยังไงก็ตามเนี่ยการที่ฟ้องดำเนินคดีเนี่ย

มันควรเป็นหนทางเลือกสุดท้าย

หากสมมุติว่าเรายังสามารถเปิดโต๊ะเจรจากันได้อยู่

นิด้าแนะนำให้ให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นจะดีกว่าค่ะ
ซึ่งทางคุณแม่หรือว่าทางน้องกิฟต์หรือครอบครัว

ถ้าเกิดอาจารย์บอกว่าขอแบบเป็นจุดสุดท้ายเลยว่า

คงต้องไปตกลงกันว่ามันควรจะ
ทีนี้ถ้าไม่มีหลักหรือว่าไม่รู้ว่า จะไปทางไหนยังไงเนี่ยเออ
ถ้าสมมุติว่าไม่ได้มีทนายความแล้วประสงค์อยากจะให้ดูแลให้ก็แจ้งได้

คือเพราะว่าคือน้องเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะใช้หลักไหน
อย่างน้องน้องกิฟต์เนี่ยผมนั่งคุยด้วยน้องกิฟต์บอกว่า
คือใครจะไปคิดใช่ไหมน้องคิดว่าชีวิตเราวันหนึ่ง
เป็นคนปกติมาโดยตลอดเนาะ จนอายุยี่สิบสอง แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คือผมถามน้องกิฟต์ผมถามน้องกิฟต์ว่าเวลามองเนี่ย ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ต้องมองด้วยตาข้างขวาข้างเดียวนะปัจจุบันเนี่ย
คือมันยังไงมันมองไม่ชัดอยู่แล้วเพราะมันจะมีตาซ้ายที่มันเห็นอะไรแว๊บแว๊บ
ตลอดลางมาเนี่ยทำไมน้องไม่ไม่หาอะไรที่ปิดปกติเขาจะปิดใช่ไหม
คุณแม่บอกลูกสาวทำใจไม่ได้ครับ
ลูกก็เฮ็ดทำใจบ่ได้แม่ก็ทำใจบ่ได้คือกัน

แม่เลี้ยงมาตั้งยี่สิบกว่าปีมาพิการในมือเดียวนะ
จะต้องเห็นลูกมาคาดอะไรเหมือน
เอาละวันนี้จุดที่ดีที่สุดอย่างที่ทนายนิด้าบอกคือคงต้องเป็นการเจรจา
ผมเชื่อว่าทางอาจารย์เองหรือว่า ผู้ที่เป็น ทีมงานหรือทนายอะไรของอาจารย์ก็แล้วแต่
น่าจะฟังอยู่ น้องกิฟต์ถ้ามีอะไรอยากฝากบอกไปถึงอาจารย์หน่อย

พออาจารย์เขาก็รอเจรจานะแต่คุณแม่กับคุณน้าก็บอกว่า มันติดต่อกันไม่ได้สักทีนึง
ก็คือต่างคนต่างรอค่ะฝากถึงอาจารย์นะคะ
ก็คือว่า ทางเราก็อยากจะให้อาจารย์มาช่วยเยียวยาในสภาพของ
คือน้องไม่สามารถที่จะทำ ดำเนินชีวิตได้อย่างเหมือนกับคนปกติธรรมดาค่ะ
แล้วทีนี้ ถ้าอาจารย์จะ ช่วยมาดูแลน้อง
หรือว่ามีบทสรุปยังไงก็ขอให้อาจารย์นัดหมายเวลามา
แล้วทางครอบครัวก็จะพร้อมที่จะคุยแล้วก็ไกลเกลี่ยค่ะ

ก็อยากให้เพิ่นมาเบิ่ง อั่น มาดูแลค่ะ ทั้งมหาลัยทั้งน้อง
วันไหนก็พร้อมไปหมดใช่ค่ะก็คืออยากให้เพื่อนมามาดูแล
เพราะว่าทั้งมหาลัยทั้งทั้งน้องทั้งอาจารย์ล่ะค่ะน้องกริ๊บแล้วครับ
ถ้า อาจารย์ฟังอยู่หรือว่ามหาวิทยาลัยฟังอยู่
ก็อยากให้อาจารย์ มาดูแลมารับผิดชอบอะค่ะ
พูดไม่ออก
คืออาจารย์ครับถ้าอาจารย์สะดวกวันไหนทางครอบครัว
น้องกิฟต์บอกว่าพร้อมพูดคุยได้ตลอดเวลาทุกวันนะฮะ
แจ้งเรื่องแจ้งเวลามาได้เลยแต่ว่าขอวันที่สิบหกใช่ไหมน้องกิฟต์ สิบ
นัดหมายให้ไปผ่าตัดเรื่องของกระจกตา
ซึ่งสุดท้ายคุณหมอบอกว่าก็ไม่รู้ว่าผ่าตัดเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย

หรือถ้าใช้ได้มันจะไปเสื่อมสภาพตอนวันไหนปีไหน

ยังไงขอให้โชคดีก็แล้วกันพี่เป็นกำลังใจให้ นะครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับน้องกิฟต์ เป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะฮะคุณน้าด้วย

ที่มาให้ข้อมูลแล้วก็เผื่อมีอะไรอาจจะต้องประสานงานกันต่อ

ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
เราพบกันอีกครั้งวันจันทร์หน้าบ่ายสามครึ่งนะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี